คือช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคนก็เดินทางกลับต่างจังหวัดเยอะ
เมื่อวานคนทยอยกลับเข้ากรุงเทพปรากฏว่ามีรถทัวร์คันหนึ่งค่ะ
คือเขาแซงซ้ายไหลทางแล้วไปเจอดินยุบอะ
ทีนี้รถทัวร์มันก็เลยพลิกคว่ำหล่นลงไปข้างทาง
มีผู้โดยสารอยู่สี่สิบเก้าคนที่ได้รับบาดเจ็บ
นี่คือเป็นจุดตรงโคราชนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ตรงริมถนนมิตรภาพกิโลเมตรที่ ห้าสิบ
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครที่ตำบลกลางดง

ดูสิคะอุบัติเหตุรถทัวร์ปรับอากาศสองชั้น
มันพลิกคว่ำแล้วก็ตะแคงหล่นลงไปข้างทาง

ผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บทั้งคันรถเลย
ตำรวจพร้อมด้วยกู้ภัยก็ต้องไปช่วยเหลือคนเจ็บก่อน
เอาตัวส่งโรงพยาบาลปากช่องนานา
เมื่อวานนี้นี่กลหนมากเลยนะคะ
แล้วก็จุดที่เกิดเหตุก็เจอคนเจ็บนั่งรออยู่ริมถนน
บางคนนะมุดออกมาจากทางหน้าต่าง
บางคนก็มุดออกมาจากด้านหน้าที่กระจกมันแตก
นับดูผู้บาดเจ็บทั้งหมด สี่สิบเก้า ราย
ส่วนใหญ่ก็แขนขาเคล็ดบ้างก็หัวแตกบ้างนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามพนักงานที่ขับรถ
เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าผมรับผู้โดยสารมาเต็มคันรถเลย
จากบขศโคราชก็จะกลับกรุงเทพ
เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดยาววันสุดท้ายช่วงวันแม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้โดยสารเขาก็จะกลับกันเมื่อวาน

แล้วช่วงทางลงเนินกลางดงกิโลเมตรที่สามสิบแปด
ตรงจุดนั้นนะคะเขามีการสร้างสะพานกลับรถด้วย
รถก็ติดยาวหลายกิโลเมตรเลย

นายสุรศักดิ์คนขับรถเนี่ยเขาก็พยายามจะเอายังไงดี

แล้วล้อหน้ามันจมหักพวงมาลัยขึ้นมาไม่ได้ค่ะ
รถก็เลยเสียหลักแล้วก็ตกลงไปข้างทางพลิกตะแคง
แบบที่คุณผู้ชมเห็นจนทำให้มีคนเจ็บ
คนเห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่ารถทัวร์คันนี้
แซงซ้ายสุดขึ้นมาวิ่งมายาวเลย

คงเกิดจากความประมาทของคนขับ
ที่ไม่ยอมขับตามเส้นจราจรคือไปวิ่งตามไหลทางไงคะ
แซงซ้ายมาเลยทำให้รถจากที่ติดอยู่แล้วนะ
พอมาเจออุบัติเหตุนี้ก็ติดยาวหลายกิโลเมตรไปอีกนะคะ